สามารถที่จะนำมาช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็มีการคิดค้นนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาพัฒนาวัตถุดิบพื้นบ้าน
หรือจำพวกพืชผักสมุนไพรต่างนั้น
เพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ที่ได้ทั้งคุณค่าคุณภาพแล้วก็ได้เรื่องของราคาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามเรื่องนี้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย
สมุนไพรหลากหลายชนิดนี้เป็นวัตถุดิบที่นำไปสกัดออกมา
ในรูปแบบอาหารเครื่องสำอางให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชเศรษฐกิจ
ซึ่งใช้เวลาวิจัยและพัฒนาราว สามถึงหก เดือน
แปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือโรงงานผลิตเครื่องสำอางต้นแบบค่ะ
ใช้สำหรับวิเคราะห์และทดสอบเครื่องสำอาง
ก่อนที่จะนำไปใช้ต่อยอดในเชิงพาณิชย์ค่ะ
โดยที่ยังคงคุณภาพและประสิทธิภาพ
แต่การวิจัยและพัฒนากับเอกชนและผู้ประกอบการ

อย่างเช่นเจลลบรอยแผลเป็นนี้ใช้เวลาวิจัย หก เดือน
ปีที่ผ่านมามีการวิจัยผลิตภัณฑ์มากกว่า ยี่สิบ ผลงาน
จากผู้ประกอบการ สามสิบห้า ราย
ผู้ประกอบการนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์
มีมูลค่ามากกว่า สี่พัน ล้านบาท
มีเจลที่ใช้ลบหรือลดเลือนรอยแผลเป็น
จากสารสกัดใบบัวบก
เพราะฉะนั้นพอเรานำเอาสารสกัดนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์

แล้วใช้ปริมาณไม่เยอะเกินไปเพื่อช่วยลดต้นทุน
แล้วเอาผนวกเข้ามากับสารสำคัญจากพืชสมุนไพรไทย
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์
เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์อาหารที่นำองค์ความรู้ด้านวัสดุศาสตร์
เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างอาหาร

วัยเด็กวัยรุ่นผู้สูงอายุ
หันมาใส่ใจกับสุขภาพมากขึ้น
ปกติแล้วมายองเนสก็จะมีปริมาณไขมันค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานมายองเนสเป็นประจำ
เราจะรู้สึกว่าเราทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากๆ

เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการพัฒนามายองเนส

เราก็สามารถเลือกสรรสารที่มาจากธรรมชาติ
โดยที่ไม่ทำให้ texture หรือว่าคุณภาพเนื้อสัมผัสของตัวมายองเนส

นอกจากนี้ยังมีไส้กรอกไขมันต่ำ

ซึ่งต้องเลือกสารอาหารทดแทนธรรมชาติให้เหมาะสมกับเนื้อสัมผัส
เพื่อให้ได้คุณภาพและรสชาติของไส้กรอกให้เหมือนปกติ
สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช.
เร่งส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในปี สองพันห้าร้อย
ประกอบด้วยเนื้อสัตว์ไม่ต้องฆ่า บรรจุภัณฑ์กินได้ ถุงปลูกเพิ่มผลผลิต
หุ่นยนต์หมอนาโน และพิมพ์ฟังก์ชัน สาม มิติ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มุ่งส่งเสริม ห้า เรื่องประกอบด้วย อาหารเพื่ออนาคต
เพราะประเทศไทยมีคลังพืช เซลล์สัตว์ และจุลินทรีย์อันดับ หก ของโลก
ที่สามารถนำมาประยุกต์ทำนวัตกรรมได้หลากหลาย
ระบบขนส่ง รถไฟฟ้า ระบบราง เชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ
เกษตรยั่งยืนและสร้างเสริมสุขภาพชีวิตคนไทย
เราต้องเชิญภาคเอกชนมาร่วมลงทุน แล้วก็นำผลงานวิจัยเนี่ยมาร่วมกันร่วมกันทำนะคะ
แล้วก็ให้ภาคเอกชนนำไปใช้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานนะคะ
แล้วก็สามารถส่งออกทำเศรษฐกิจไทยให้มั่งคั่งได้ได้ได้ดีขึ้นนะคะ
ผู้พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมคาดหวังว่า
รัฐจะเข้ามาช่วยสนับสนุนทั้งงบประมาณและเงื่อนไขในการวิจัย
เพราะนอกจากจะทำให้ผู้ประกอบการเติบโตได้แล้ว
ประชาชนยังจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่แพงแต่คุณภาพดีอีกด้วย